คราวนี้มาฝึกสมองกันต่อดีกว่านะคะ
กับเรื่องราวข่าวจากเพจเจ๊มอยอีกแล้ว
ต้องโยนไปให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวงานจะเข้าเราคุณผู้ชม

จริงข่าวนี้มันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
ก็ข่าวเนี่ยเขาเขียนพาดหัวนะคะบอกว่า
ว่ากันด้วยเรื่องของแฟนคลับคุณผู้ชม
ไปตามสืบสอเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
แฟนคลับชาติไทยเนี่ยสืบเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกคุณผู้ชม

เขาไปสืบว่านะคะมีคู่รักคู่หนึ่งนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยประกาศเลิกลาอย่างเป็นทางการไปค่ะ
ผู้ชายก็ลบรูปกับแฟนเก่าทันที

คุ้นเพราะว่าช่วงนี้มีคนเลิกกันไม่กี่คู่หรอก
ใช่จากนั้นค่ะชะนีสวยใสที่ว่ากันแอบกิ๊กในกองละครก็รีบฟอลโลไอจีเลยค่ะ
พอไปส่องนะคะในไอจีสตอรี่นะคะก็มีแคปชั่นบอกว่า

ปลนี่ไม่รู้ว่าผู้เนี่ยผู้ชายนะคะ
พูดไปง่ายก็คือเจ๊มอยก็จะบอกว่าผู้ชายครบซ้อนหรือเปล่า
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในกองถ่ายกองละครเดียวกัน
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นดาราสิถ้าอยู่ในกองละครเดียวกัน
ใช่เขาบอกว่าเป็นน้องใหม่นางเอกน้องใหม่นะคะ
ด้วยความที่ตามสืบเสาะอย่างที่บอกนะคะ
แฟนคลับไทยเก่งกาดที่สุดนะคะ
เป็นดารา หน้าใหม่ ยังไม่ทันดังเรื่องผลงานนะ สื่อไปดู

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเปิดวาร์ปมาเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
กลายเป็นว่านะคะไม่ต้องคิดให้เยอะไกลค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็งานเข้ากันนพัฒน์อีกแล้ว

เพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะเขาเพิ่งออกมาประกาศเมื่อวันแม่นะคะคุณผู้ชม
ว่าเขาก็เลิกลากับน้องมาลีไปแล้ว

แล้วมีคนเปิดวาร์ปไปอีกนะคะว่าน้องคนใหม่เนี่ยค่ะ

มารีคนใหม่ที่เขาเมาส์มอยกันเนี่ยว่าเป็นน้องมาริน
ใช่นะคะเพราะว่าไปดูในจีสตอรี่นะคะน้องก็โพสต์ตามนั้นเลยนะคะ

เออซึ่งน้องมารินเนี่ยค่ะต้องแบบว่าปิดคอมเมนต์เลย
แต่ไม่ปิดไอจีนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย

ไอ้ข่าวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงเลย
นะคะแล้วก็ไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ได้สนิทสนมกับพี่กันนพัฒน์เลย
อาจจะเป็นแบบการที่เชื่อม โยงของชาว เน็ตหรือ เปล่า โอ้มันต้อง มีมูลดิ ค่ะ อืม เอ๊ะแล้ว ทำไมถึงไปโดนเอาที่น้องมาลินล่ะมันต้องมีมูลอะไรบางอย่างหรือเปล่าพี่ แจ๊คเออทำไมไปโดนน้องล่ะอ๋อเขา บอกว่าอยู่ดีๆ เห็นแบบว่า พอ กันเขาเลิกมารี แล้วมารินก็เลิกก็ follow กันเลย follow ไอจีอะไรเงี้ย ทั้งที่ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ follow คน ตามสองล้านอะโอ ค่ะ อืม โห จริงๆ กันนภัทร เนี่ยคนเขาก็ต้อง follow ทุกวันนะ มีคนตามอยู่ขึ้นทุกวันทุกวัน ทำไมไปโฟกัสที่น้องมาลิน น้องมาลินอาจจะ
สวยสะดุดตา สวยน่ะดู ไอจี ไหมล่ะ แล้ว เขามีผลงานร่วมกันจริงๆไหม

ส่องมาแล้วน้องก็สวยนะเขาเป็นแอร์โฮสเตสเก่านี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ไม่เนี่ย คุณเปิดดีๆนะเผื่อคลิปอะไร
นำเสนอได้แล้วเพราะว่าเขาออกมาโต้แล้วคนนี้ค่ะดูไอจีนะก็คือสวยอะ

แต่ว่าท้ายที่สุดน้องคนนี้ออกมาปฏิเสธนะคะ บอกว่า ไม่ใช่แฟนใหม่ ว่าไม่ใช่
ส่วนกันนพัฒน์นะคะก็ถามนางมาแล้วนะคะนางก็บอกว่า ช่วงนี้ก็คือ สาหัสสากันนะคะ
จริงพี่แจ๊คในฐานะที่พี่แจ๊คพอจะรู้จักน้องกันนพัฒน์
เขามีคนใหม่กุ๊กกักจริงบ้างไหม?
จริงนะคะตอนนี้ก็คือถามเขาตรงเนี่ยแหละค่ะ
ก็รู้จักกันนะคะน้องก็บอกไม่มีเพราะว่า
อันไหนมองกล้องสิพี่แจ๊ค ใช่ไหม ไม่มี แล้วเขาเลิก
เขาเลิกกันเพราะอะไรเอาจริงเหตุผลที่เขาแบบบอกอะ
ก็มันจริงถ้าเชอรี่มีแฟน
มันจะมีแบบลักษณะของการที่แบบมันครบแล้วไปต่อไม่ได้
อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เราก็ไม่ต้องจำเป็น

เรื่องส่วนตัวเรื่องไลฟ์สไตล์อาจจะเรื่องรอบข้างด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดก็คือยื้อไม่ไหวอะค่ะ
คือถ้าเป็นแฟนกันต่อไปมันก็เหนื่อยนะคะ
สรุปก็คือว่าตอนนี้น้องการบอกเลยนะคะว่ายังโสดอยู่นะคะ
แล้วก็อย่าเอาเรื่องราว
จริงมีดูไม่ได้นะคะแต่ว่าคือเล่าให้ฟังแหละ

แล้วเลิกตอนเลิกกับมารีไม่ได้มีมือที่สาม

ส่วนน้องมาลินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องนี้

คาใจนิดนึงวันนั้นที่วันแม่ที่น้องออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเออ
ตอนที่เดินกลับไปหา ก็คือ

เพราะว่าก็คือเรื่องนี้คนรอบข้างไม่ได้พูดถึงเลย
แล้วก็คือวันนั้นก็คือตัดสินใจออกมาพูด
เพราะว่าเดี๋ยวน้องมาลีจะออกงานวันศุกร์นี้มั้งคะ

คือคู่รักอะเวลาเขาคบกันมาพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันไป ต่อไม่ได้มันก็อาจจะแบบว่าอะปล่อย เลิกกัน ค่ะ ใช่ เออ

เครียดเพราะว่าเราเล่าเราเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะคะ